ผลในการชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ต่างๆสำหรับพรรคอนาคตใหม่เอง ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันตัวเลขง่ายๆที่สุดก็คือ ที่แสดงให้เห็นว่าปัญหานี้ร้ายแรง มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ประเมินว่า
แสนล้านเท่ากับอาหารกลางวันของนักเรียนไทยทั่วประเทศ ยี่สิบเจ็ด ปี

เอาคนไม่กี่คนมาบอกว่าเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมและเป็นเปาบุ้นจิ้นตรวจสอบ
ใช้ประชาธิปไตยก็คือการให้ประชาชนทุกคนในประเทศไทย
ถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์ปปชทุกวันนี้นะคะ ข้อมูลอัปเดตที่สุดคือปี ห้าเจ็ด
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าพอมีรัฐประหารปุ๊บหยุดการตรวจสอบหรือหยุดการอัปเดตข้อมูลหรืออย่างไร
แต่คือปี ห้าเจ็ด คุณไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลผ่านเว็บไซต์ปปชได้หมายความว่าอย่างไร
แบบนี้เราเชื่อมั่นว่าจะทำให้ประชาชนเป็นผู้ที่ช่วยกันตรวจสอบอำนาจรัฐ
และนั่นคือการตรวจสอบป้องกันทุจริตคอร์รัปชันแบบเป็นประชาธิปไตยค่ะ อืม